อีกเหตุหนึ่งนะฮะต้องหยุดทั้งขบวน

เธอคนนั้นคือใครเธอคนนั้นคือวัวฮะ
รถไฟจำเป็นต้องหยุดเพราะอะไรคุณผู้ชมผู้โดยสารถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ
ครับ วัววัวกำลังจะข้ามถนนครับ รถไฟจะชนวัวครับ อ่านี่มันมา

ไฟต้องจอดครับ รถรถไฟต้องจอดให้วัวครับ นี่ นู่น
คนขับรถไฟไปไปจูงวัวครับ
คนขับรถไปจูงวัวข้ามไปฝั่งโน้นครับ
วัว รถไฟเกือบชนวัวไปครับวัวมันขาดครับ รถไฟต้องจอดอะครับ
นี่แหละฮะต้องหยุดทั้งขบวนเพื่อเธอคนเดียวเลยนะครับ
คนขับรถไฟก็ขับรถไฟไปตามราง
แต่ก็ต้องชะลอแล้วก็เบรกหน่อย
เพราะข้างหน้ามีบางสิ่งบางอย่างติดอยู่ข้างรางรถไฟ
ที่ไม่พุ่งไปเพราะกลัวอะไร
กลัวเดี๋ยวมันตกใจแล้วมันก็วิ่งขึ้นราง
เดี๋ยวจะทับทับทีนี้เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ
รถไฟจะไปไหนไม่ได้เลยก็เลยโอเคยอมเสียเวลายอมช้าหน่อย
จอดไว้ก่อนแล้วก็ไปปลดเชือกให้มัน

เคลื่อนมันไปให้พ้นรางสักหน่อยนะฮะ
พนักงานรถไฟก็ช่วยทั้งดึงเชือกก่อน
วัวค่อยเดินข้ามรางรถไฟไปอีกฝั่งหนึ่งอย่างปลอดภัยนะครับ
ว่าชาวบ้านนำวัวมาผูกไว้บริเวณทุ่งใกล้รางรถไฟ

ปล่อยให้วัวกินย่าแต่เชือกเกิดหลุด
วัวก็เลยเดินไปเรื่อยเลยลากเชือกมาด้วยนะครับ
จนกระทั่งมาถึงใกล้รางรถไฟแบบนี้นะฮะ

นี่มันก็คันถูอยู่นะ

ในพนักงานรถไฟเขายังพูดในคลิปเลยบอกว่า
คนที่เลี้ยงวัวให้ระวังหน่อยอย่าเอามาอยู่แถวนี้